ข่าวคุณวราพรแบงค์พันธุ์ปลอมของผมเนี่ยแบงค์พันจริง
แล้วเกลื่อนถนนเลยครับคุณผู้ชมครับพลเมืองดีลงไปช่วยกันเก็บไปดูสิ
ไม่รู้ใครทำแบงค์พันหล่นไว้นะคะ เดี๋ยวต้องเก็บไปคืนนะคะเนี่ย ต้องไปแจ้ง ค่ะ ต้องไปแจ้งแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่ก็ไม่รู้ของใครเดี๋ยวพี่ต้องแจ้งแจ้งเจ้า หน้าที่ ค่ะ แจ้งแจ้งครับ ครับ ผมว่าให้มีคน

นี่ แหละครับคุณผู้ชมครับแบงค์พันทั้งนั้นไม่มีแบงค์อื่นเจือปนเลย ค่ะ
นี่ครับอยู่บนถนนสายน้ำพองเขื่อนอุบลรัฐจังหวัดขอนแก่นครับ
ขอบคุณพลเมืองดีทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้ประสานเจ้าหน้าที่และส่งคืนเจ้าของเรียบร้อยแล้ว
คนที่รวบรวมเงินทั้งหมดนะเก็บเอาไว้เนี่ยโพสต์คลิปอัปเดตความคืบหน้าบอก
เจอเจ้าของเงินแล้วค่ะตอนนี้ตำรวจไปตรวจสอบกับธนาคารแล้วว่า
ได้ไปเบิกเงินมาจริงเป็นเจ้าของตัวจริงและส่งมอบเรียบร้อยค่ะ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวไปคุยกับคุณสุพรทิพย์ ภักดีฮะ ก็เป็นเจ้าของเงินเล่าบอกว่า อืมค่ะ
เขาเนี่ยไปเบิกเงินจากธนาคารแสนหนึ่งแล้วให้ลูกน้องขับรถบรรทุกไปซื้อมันสำปะหลัง
แต่ลูกน้องเนี่ยเอาเงินวางตรงไหนรู้ไหมคุณผู้ชม เออ ตรงไหนอยากรู้
รถบรรทุกเนี่ยมันสูงมันต้องปีนขึ้นใช่ไหม ที่พักเท้าครับ ค่ะ
โอ้โหสงสัยสงสัยจะถือใช่ไหมแล้ว ก็ปีนขึ้นงี้ใช่ ไหมอะ คือ
ก่อนจะปีนคุณวรพรก็เอาตังวางไงแล้วปีน เอาตัวขึ้นเสร็จปั๊บปิดประตูตึ้ มเลย โอ้ โห เออ โอ้โ ฮ คุณผู้
เป็นการปีนที่แพงมาก ปีนที่แพงมากขับรถออกไปเงินแสนปลิวครับ
ดีนะพลเมืองดีมาช่วยกันเก็บเอาไว้ได้แต่ว่าก็เก็บคืนได้นี่นี่ตรงนี้นี่เนี่ย
นะหายไปแปดพันก็คิดว่ามันปลิวปลิวเข้าป่าแถวนั้นไปแหละ
ส่วนตัวเชื่อว่าเงินจำนวนนี้คงไม่มีใครขโมยไปหรอกฮะ
ก็นั่นแหละใครเก็บได้ก็ไปส่งคืนที่สพน้ำพองนะ
คุณสุพรทิพย์ยังเล่าบอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ย
ก็ไม่ได้ตำหนิลูกน้องแต่อย่างใดนะใจดีจริง
และขณะนี้ลูกน้องก็เสียขวัญเสียใจที่ทำเงินหายนะฮะ
น้องเอาไว้ตรงที่พักเท้าแล้วน้องก็เลยขับรถออกไป

มีพลเมืองดีชื่อคุณสุพรรณีอะค่ะ
กับครอบครัวเก็บเงินจำนวนจำนวนนึงได้
แล้วก็เจ้าหน้าที่กำลังไปรับเงินที่ปตทน้ำพอง แล้วพี่เขาก็มามอบให้อะค่ะ ค่ะ อันนี้ต้องชื่นชมพลเมืองดีเลยจริงๆมันมันปลิวอยู่กลางถนนนะคะ ใช่ ถือว่าเก็บคืนได้เยอะนะ เออเก็บคืนได้เยอะเลยนะ
ก็เป็นอุทาหรณ์ค่ะใครที่ถือเงิน
สติคงต้องอยู่กับเงินให้ มากที่สุดเลยค่ะ ใช่